เหตุการณ์เมื่อเช้าวันที่สามสิบกันยายนที่ผ่านมานะครับ
ที่คนร้ายบุกไปยิงเจ้าของปั๊มน้ำมัน
ศรีสุวรรณรุ่งเรืองในจังหวัดสะแก้ว

อายุห้าสิบสองปีอันนี้เสียชีวิต
ส่วนที่อยู่ข้างนะครับผู้หญิงเป็นภรรยา
นางปาริดาวรทัศน์อายุสี่สิบเก้าปี

ผู้ต้องหาที่เป็นมือปืนตำรวจออกหมายจับ
ก็คือนายพันศักดิ์หรืออดีต
พันตำรวจโทพันธ์ศักดิ์มงคลศิลป์
อดีตตำรวจที่ผัวพันกับคดีอุ้มฆ่าหลายคดี
เป็นคนมายิงนะครับแล้วก็หลบหนีไปนะฮะ
พร้อมกับภรรยาของตัวเองที่ก่อเหตุร่วมกันด้วย

ไปเจอรถยนต์โตโยต้าอันติสสีเทา
ที่นายพันศักดิ์ใช้นะครับในการขับมาก่อเหตุ
แล้วก็ขับหนีไปไปจอดอยู่ที่ริมถนนพะหนโยธินแปดสิบ
ในพื้นที่ตำบลประชาธิปัตย์อำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานี
ก็ไปตรวจสอบแล้วก็ติดตามตัว
จนที่สุดก็สามารถจับกลุ่มตัวได้นะฮะ
พร้อมกับนางธนพรสุโขใจภรรยา
หลังจากหลบไปซ่อนตัวอยู่นู่นนะฮะ
อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง
แล้ววันนี้ก็คุมตัวมาที่กรุงเทพนะครับท่านผู้ชมครับ
โดยพันธุ์ตำรวจเอกจิรพบภูริเดช
รักษารัชการแทนผู้บังคับการกองปราบรามนะ
ก็คุมตัวนายพันศักดิ์ซึ่งอายุหกสิบสองปี
กับนางธนพรภรรยาอายุห้าสิบปีนะฮะ
มาสอบสวนดำเนินคดีนะครับ
โดยตำรวจจับกลุ่มทั้งสองได้ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งในจังหวัดระยองนะครับ
เมื่อช่วงบ่ายของ วันนี้ขณะหลบซ่อนตัวหลบหนีคดี
ทั้งคู่ก็ถูกคุมตัวมาถึงกองปราบนะฮะ
แล้วก็นำเข้าห้องเพื่อสอบปากคำทันทีนะครับ
จากการสังเกตนี่จะเห็นว่านี่ฮะนายพันศักดิ์ก็ดูแล้วท่าทางเนี่ยอิดโรยเลย
แล้วก็ดูเคร่งเครียดตลอดเวลาไม่ยอมตอบคำถามอะไรผู้สื่อข่าวเลยนะ
ทางพันธุ์ตำรวจเอกจิรพบก็สอบปากคำด้วยตัวเอง
แล้วท่านก็มาเปิดเผยนะครับบอกว่าก็สอบปากคำนายพันศักดิ์ไปสักประมาณครึ่งชั่วโมง
นายพันศักดิ์สารภาพว่าเขาแค่เป็นคนรับงานจากเฮียท้ง
เฮียท้งถ้าท่านยังจำกันได้นะฮะที่เป็นชายพิการเป็นผู้ป่วยติดเตียงอยู่ข้างปั๊ม
แล้วก็เป็นเจ้าของปั๊มเก่าก่อนที่จะมอบกิจการให้กับเจ้าของปั๊มทั้งสอง
ถูกยิงเสียชีวิตกับบาดเจ็บสาหัสแต่ต้องดูแลตัวเองด้วย
แล้วเฮียทงก็คงจะแค้นที่แบบไม่ดูแลอะไรเลย
เฮียทงคนที่อยู่ในภาพซ้ายมือนะคะเมื่อสักครู่นี้นอนอยู่ที่เตียงเป็นอมพลึก
วันแรกที่เกิดเหตุเนี่ยยังให้ข้อมูลกับตำรวจ
บอกข้อมูลกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่าอ๋อเนี่ยผมก็นอนอยู่ในบ้านแล้วได้ยินเสียงปืนแบบนั้นแบบนี้ก็ ค่ะ
โทรให้คนมาช่วยอะไรอย่างนี้ว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นที่สุดแล้วเฮียท้งหายไปจากบ้าน
ค่ะไปพบว่าตกน้ำเสียชีวิต
แล้วตำรวจก็สืบสาวราวเรื่องรู้ว่าอ้าวเฮียท้งเป็นผู้จ้างวานฆ่า ค่ะ
คาดว่าคงจะไปฆ่าตัวตายเพื่อหนีความผิดหรือว่าอาจจะถูกฆ่าปิดปากก็ไม่รู้
แต่ว่านายพันศักดิ์นี่แหละคนนี้นายพันศักดิ์บอกว่า
เขาไม่ได้เป็นคนยิงนะแต่เขาเป็นคนรับงานจากเฮียท้ง
เพื่อให้หาปืนให้กับมือปืนอีกสองคนแต่เขาไม่ใช่คนยิงนะ
มีมือปืนสองคนที่เป็นคนไปสังหารนายประชาแล้วก็ยิงภรรยานายประชาจนบาดเจ็บสาหัส
ส่วนตัวเขาได้เงินค่าจ้างเป็นเงินหลักแสนบาทในการหาปืนให้กับมือปืน
สาเหตุที่มารับงานให้กับเฮียท้งก็เพราะว่าเฮียท้งเป็นคนที่มีบุญคุณกับเขา
ช่วยเหลือเข้ามาตลอดในช่วงที่ยากลำบาก
รับรับราชการอยู่เป็นพวกกันนะครับ เวลาเขามีปัญหาเดือดร้อนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นงานยืมเงินอะไรต่างๆเนี่ยตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุจน จนกระทั่งหลบหนี คดีต่างๆเนี่ยเฮียทงก็ช่วยมาตลอดนะครับเมื่อเฮียทงเอ่ยขอขอคำ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ ก็จะส่งตัวผู้ต้องหาให้กับตำรวจในท้องที่
ก็คือตำรวจที่สะแก้วในการที่จะดำเนินคดีกันต่อไปนะฮะ
นี่ฮะนายพันศักดิ์ก็ก่อคดีไว้เยอะ
เคยทำคดีที่เป็นคดีอุกชะกันนะฮะที่ก่อเหตุเอาไว้
อุ้มฆ่าสองแม่ลูกตระกูลศรีธนขันเมื่อปี สองพันห้าร้อย
เป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับคดีเพชรสาอุ
พอพ้นโทษออกมาก็มาก่อเหตุอุ้มฆ่าเผาเสียอ้วนตลาดโรงเกลือ

คดีนี้ถูกจับนะฮะถูกจับได้แล้วก็สารจังหวัดสะแก้ว
พิพากษาประหารชีวิตเมื่อ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อย
แล้วก็หลบหนีไประหว่างการประกันตัวอุทธรณคดี
แล้วก็มาก่อคดีนี้นี่แหละแล้วก็ถูกจับได้นะครับ
อายุหกสิบสองแล้วตอนนี้นะครับ